มาดูเหตุความวุ่นวายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งก็มีการเกิดเหตุความวุ่นวายในหลายพื้นที่นะครับ
ล่าสุดนะฮะแม่ทัพภาคที่สี่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนมร่วมใหม่
ออกปฏิบัติการเพื่อสร้างความวุ่นวายในพื้นที่
แต่ว่าท่านรองนายกเองก็บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุ
แต่เชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่า
ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ความรุนแรง
ในหลายจุดของพื้นที่สี่จังหวัดชะแดนภาคใต้เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ก็ได้สั่งการให้กรมนภสี่ส่วนหน้าเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุ
พร้อมยังไม่ฟันทงหรือปักใจเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการประกาศใช้รัฐธรรมนุนฉบับใหม่
ซึ่งมีผู้นำคนใหม่คือนายอับดุลแวมานอร์ขึ้นมาแทนนายสแบอิง บาซอที่เสียชีวิตไปครับ
ความจริงแล้วเนี่ยเราก็มีข่าวมาอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อกวนในพื้นที่เนี่ย
แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจต้องขอเวลาให้ทางให้ทางกรมนภาคสี่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะจากการตรวจสอบ
ของเจ้าหน้าที่พบคนร้ายลอบวางระเบิดทั้งหมด สิบหก จุดใน หก อำเภอ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมด
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุคล้ายคลึงกัน
ด้านนายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
ก็กำชับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งสามฝ่าย
ให้ดูแลความปลอดภัยในเขตพื้นที่อย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายก่อเหตุซ้ำอีก
ส่วนที่จังหวัดยาลาค่ะจากการตรวจสอบก็พบว่าคนร้าย
รอบวางระเบิดทั้งหมด สิบเอ็ด จุดในพื้นที่ สี่ อำเภอ
โดยที่ตำบลลำใหม่ในอำเภอเมืองพบว่าคนร้าย
พยายามวางระเบิดเสาทาเวอร์ไฟฟ้าแรงสูง
ที่มีต้นทางจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่งเข้าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ทำให้เสาไฟเอียงแล้วก็เสียหายค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพลโทปิยวัฒน์นาควานิช
เป็นแม่ทัพภาคที่สี่ก็เปิดเผยว่าเหตุระเบิด
หลายจุดในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นกลุ่มแนมร่วมชุดใหม่ที่ออกปฏิบัติการ
เพื่อสร้างความวุ่นวายครับและจากการ

เพราะว่าการก่อเหตุนั้นมีการเตรียมการล่วงหน้า
และรวบรวมสถานการณ์ด้านการข่าว

เชื่อว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามก่อความวุ่นวายให้ประชาชนเดือดร้อน
ซึ่งประชาชนมีความเบื่อหน่ายกับการกระทำของกลุ่มคนดังกล่าว
อย่างไรก็ตามยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชน
พร้อมขอบคุณที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดที่เป็นผลจากความร่วมมือของประชาชน
ทำให้เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างจะเร็วนะครับ
แม่ทัพภาคที่สี่ก็ยังบอกด้วยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนั้นไม่มีผู้เสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่
แต่ข่าวที่ออกมาเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรง
ขณะเดียวกันก็ไม่มีหลักฐานทหารเข้าไปโจมตีตามที่เข้าไปถูกโจมตีตามที่เป็นข่าวออกมาเช่นกันนะครับ

กลุ่มผู้ก่อเหตุได้วางระเบิดเสาไฟฟ้าใน สิบเก้า อำเภอของ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีเสาไฟฟ้าเสียหายทั้งหมด ห้าสิบสอง ต้น
ส่วนที่เหลือนั้นเป็นการเผายางรถยนต์บนถนนสายหลักแล้วก็สายรองพร้อมกับโรยตะปูเรือใบด้วยครับ